คุณผู้ชมครับช่วงนี้อากาศร้อนนะครับใครที่ต้องทำงานกลางแจ้ง
ระวังเรื่องของสุขภาพเรื่องของอากาศร้อนให้ดี
ใช่ค่ะ นะฮะอย่างที่เพชรบูรณ์เนี่ยมีช่างคนหนึ่งเขาขึ้นไปมุงหลังคาเมนครับ
แล้วก็อากาศร้อนสักพักชักเกร็งใหญ่เลยคุณผู้ชมเพื่อนเห็นท่าไม่ดีนะ
แต่ภาพที่มันเกิดขึ้นคือลูกของเขานี่แหละครับเป็นห่วงพ่อ
ร้องเรียกพ่อตลอดเวลาเลยครับ
เนี่ยลูกสาวตัวน้อยนี่แหละอายุห้าขวบ
พ่อพ่อจ๋าอยู่อย่างเงี้ยฮะ เสียงเจ้ยแจ้วเป็นห่วงพ่อนะคะ
เสียงใสเลยนะแต่ว่าแฝงไปด้วยความเป็นห่วงนะ นะครับเรียกพ่อตลอดเลยนะฮะพอพ่อลงมาเสร็จกระโจนวิ่งเข้าไปจับเปสนามจนคุณแม่ต้องเอาตัวออกมาก่อนเพราะว่าเดี๋ยวให้เขาช่วยเหลือคุณพ่อก่อนนะฮะแล้วแม่ก็อุ้มลูกอีกคนหนึ่งอายุสองขวบเองนะฮะคือตอนแรกช่างคนนี้ขึ้นไปมุงหลังคาข้างบนนะฮะแล้วก็มันร้อนคุณผู้ชมอากาศมันร้ใช่ อนมากก็มีการชักเกรงอยู่บนหลังคาเมนนะครับอยู่ที่วัดประชานิมิตรที่วิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์นะเป็นเมนหลัง
เป็นช่างมุงหลังคาแล้วก็เพิ่งจะมาทำงานเป็นวันแรกด้วยซ้ำไป
หอบลูกหอบเมียมาทำงานด้วยกันนะ
หลังกินข้าวเที่ยงเสร็จโอ้ยมันก็บ่ายพอดีนะ

ก็ขึ้นไปทำงานพร้อมกับเพื่อนอีกสองคนปกติเลย
จนกระทั่งบ่ายสามโมงเริ่มมีอาการชักเกร็ง
เพื่อนเห็นไม่ดีแล้วโอ้โหต้องรีบประคองตัวก่อน
แล้วก็ช่วยพากันไปพักแล้วก็ให้กู้ภัยนำตัวลงมานะฮะ
เบื้องต้นคาดว่าเกิดจากอากาศที่มันร้อนจัดนะครับ
แล้วก็เป็นอาการเขาเรียกว่าฮิสโตรกนะลมแดดนะฮะก็ยัง
โชคดีที่ไม่ได้เกร็งขณะที่ร่วงตกลงมาแล้วก็จะมีอาการบาดเจ็บมากกว่านี้
สุดท้ายเนี่ยก็มีการช่วยกันลำเลียงไปส่งโรงพยาบาลได้อย่างปลอดภัย
ที่สำคัญลูกสาวคนนั้นที่ตะโกนเรียกพ่อพ่อจ๋าเนี่ยขอขึ้น
พยาบาลไปด้วย ตามไปดูพ่อด้วย
เป็นห่วงพ่อครับไม่ยอมห่างเลยสุดท้ายเจ้าหน้าที่ต้องใจอ่อนนะฮะ
ให้เด็กตัวน้อยนั่งรถกู้ภัยไปกับพ่อไปถึงโรงพยาบาล
ส่วนแม่กับน้องก็ตามไปอีกทีหนึ่งนะครับ